มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวที่รักการออกกำลังกาย

จะต้องมีชื่อของนางเอกสาวสุดแบ๊ว

ในการออกกำลังกายเยอะแยะมากมายจริง
ต้องบอกว่าสาวเจนี่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับใครหลายคนเลยก็ว่าได้
แต่จะเป็นยังไงคะถ้าเกิดว่าสาวเจนี่เนี่ย
ผันตัวเองมาเป็นครูสอนฟิตเนสซะเอง
วันนี้เรามีภาพมาฝากกันด้วยค่ะ
ไม่แปลกใจที่จะเห็นนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
หุ่นเป๊ะปัง กล้ามท้องแน่น ขาเรียวยาว
หน้าใสอย่างกับเด็กสาววัย ยี่สิบ
นั่นก็เพราะรักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ
ถึงขั้นทุบกระปุกเปิดฟิตเน็ตสุดชิค
ใจกลางเมืองเอาใจคอเฮลตี้
และคงเป็นเพราะสกิลการออกกำลังกายระดับท็อปแล้ว
งานนี้ลูกค้าจึงได้ยนต์โฉมครูสาวสอนฟิตเน็ตที่สวยระดับนางเอก
ก็ดูดูสิคะไม่ต้องเอาเงินไปจ้างใครที่ไหน
สาวเจนนี่ขอโชว์ทักษะนำเต้นซุมบ้า

ดูจากลีลานี้ก็แยกไม่ออกว่าเป็นนักแสดงหรือครูสอนฟิสเนส

งานนี้นักเรียนปลื้มปริ่มเต้นไปยิ้มไป
จองคิวลงคอร์สเรียนกับครูเจนนี่กันจนเต็มห้อง
นี่เห็นว่าเป็นคลาสสอนเต้นผู้หญิงล้วน
ไม่งั้นคงได้เห็นเพื่อนชายคนสนิท
จองพื้นที่แถวหน้าเรียนกับครูสาวคนสวยกับเขาอีกคนแล้วค่ะ